เพราะฉะนั้นเสรีภาพในการแสดงความเห็นและการเผยแพร่ความเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงเนี่ย

ถ้าหากว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับ
มันก็จะไม่ใช่ มันก็จะไม่ใช่ให้ประชาชนอะไรทำได้แค่หกข้อ

พื้นฐานก็คือหลักก็คือต้องทำได้ทุกเรื่อง
ยกเว้นแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดความเสียหายเป็นเรื่องที่กฎหมายบรรยัติว่าเป็นความผิด

จริงๆแล้วคำว่าวุ่นวายกับหยาบคายเนี่ยพอเขียนแล้วมันเป็นข้อกฎหมายเลยนะฮะ

หยาบคายนี่มันมัน มันกว้างยิ่งกว่าดูหมิ่นยิ่งกว่าหมิ่นประมาทนะครับ
เพราะว่าคำว่าหยาบคายเนี่ยเวลาเราไปไปว่าใครไปพูดกับใครเนี่ย
ศาลฎีกายังเคยตัดสินว่าเป็นคำไม่สุภาพ
ไม่ผิดหมิ่นประมาทไม่ผิดดูหมิ่นเพราะเป็นคำไม่สุภาพ
แต่พอมากฎหมายประชามติคำว่าหยาบคายนี่ถือว่าผิดเลยนะ นะครับ
หยาบคายเนี่ยถือว่ามันมันบางมากแต่ถ้าหากว่าใช้ในคำหยาบคายเนี่ยนะ
บางทีหยาบคายไม่เป็นคำก็ได้เป็นรูปภาพก็หยาบคายได้อย่างนี้เป็นต้น
อย่างในภาคประชาชนเนี่ยก็จะไปส่งไลน์มั่งนะครับ
ส่งข้อความเพราะตอนนี้มันจะกระทบมาก
เพราะประชาชนเนี่ยนะครับใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นชีวิตประจำวันไปแล้ว
บางคนนี่ไม่เข้าใจด้วยซ้ำไปแต่ส่งมาปั๊บส่งต่อเลยท่านเห็นไหมฮะ
ส่งต่อนี่ผิดเลยนะถ้ามันเป็นเท็จนะฮะแล้วถามว่าเขารู้ไหม
บอกกฎหมายไทยว่าไม่รู้กฎหมายแก้ตัวไม่ได้
แต่ชาวบ้านส่งมาเนี่ยนะครับเออเอ๊ะนี่มันเรื่องดีเนี่ย
เป็นข้อมูลเป็นข่าวสาร แต่หลายครั้งนะครับที่เราส่งไลน์ไปแล้วเนี่ยนะครับ
ท่านสังเกตเลยในชีวิตประจำวันของท่านเนี่ยพอส่งไปปั๊บมีเพื่อนสวนกลับมาแล้วบอก
ข้อมูลนี้จริงไหมข้อมูลนี้มันไม่ใช่ใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับ
เราก็จะขอโทษไปแต่ไอ้ตอนขอโทษไปนะครับ
พอไปเจอกฎหมายประชามติมันขอโทษแล้วมันไม่หายนะฮะ มันกลายเป็นความผิดไปแล้ว
แล้วถ้าใครไปเป็นหลักฐานนะครับมันก็จะเกิดเป็นคดีความ
ถ้าข้อข้อข้อความมันผิดหรือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมาย ไปเผลอกดไลค์เข้าไปเนี่ย
แล้วนะแล้วไปสู้เอาเรื่องขาดเจตนา
แต่ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปก็คงจะไม่มีใครไปนั่นหรอกครับ
แต่เว้นว่ามีใครมือดีไม่ชอบขี้หน้ากัน นะฮะแล้ว
มาแจ้งกกตกกตไม่ทำก็ไม่ได้นะถ้ามันมีหลักฐานถูกไหมฮะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับจะบอกว่าไม่เจตนามันเป็นเรื่องในศาลแล้ว

แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์สมชายก็จะเอ่ยถึงท่านนะฮะ
และจะวินิจฉัยว่าเป็นการลนลงเรื่องรัฐมนูญไหม
นะอันนี้ก็แค่แค่นี้นะครับก็ยุ่งละ
ถ้าหากมันไม่ได้เขียน ว่าเรื่อง เรื่องรัฐธรรมนูญหรือไม่เรื่องรัฐธรรมนูญ
อย่างนี้มันก็ถูก ตีความไปได้อีก นะฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ยากนะครับ ถามว่ายากไหมก็ยากนะ
ผมว่ามันก็ยุ่งเหมือนกัน นะมันก็ยุ่งเหมือนกัน
แท้จริงหลักการประชามติคือการคืนตัดสินใจโดยอิสระของประชาชนให้ตัดสินใจเรื่องใดหนึ่ง
เรื่องนี้ก็คือให้ประชาชนอนุมัติรัฐธรรมนูญในอนาคต
ว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยที่มีสิทธิ์มีเสียงเนี่ย
จะอนุมัติรัฐธรรมนูญหรือไม่อนุมัติรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่
นี่เป็นประชาธิปไตยพื้นฐานที่สุดนะครับ ที่สำคัญ
และเราเคยใช้อยู่ครั้งเดียวคือรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ
ที่จริงเราพูดเรื่องนี้มานานในรัฐธรรมนูญหลายฉบับพูดเรื่องประชามติมาตลอด
แต่เราใช้จริงได้เมื่อลงประชามติรับรองรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ
ครั้งนี้ก็ทำนองเดียวกันเนี่ยเมื่อกระบวนการได้มาถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่
ไม่มีประชาธิปไตยเพียงพอไม่เป็นที่ยอมรับ เราก็เชื่อว่า
บั้นปลายของมันเนี่ยถ้าประชาชนอนุมัติหรือไม่อนุมัติรัฐธรรมนูญเนี่ยจะทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ย
เป็นที่ยอมรับได้ แต่ถ้าเราเริ่มจากกระบวนการที่
ไม่ไปสู่อันนั้นนะครับ คือกระบวนการจัดทำพระราชดำริไม่สามารถ
สร้างให้เป็นที่ยอมรับตั้งแต่ต้น มันก็จะเกิดปัญหา ขึ้นมาอีกนะครับ
นี่เป็นประเด็นที่สำคัญที่อยากฝากทีนี้เมื่อเป็นหลักการพื้นฐานที่ต้องให้
ประชาชนมีสิทธิ์ตัดสินใจในอนาคตว่าเราจะมีกติกานี้ที่จะอยู่ร่วมกัน
ต่อไปในอนาคตอีกยาวนี่นะครับ ต้องภายใต้หลักการอะไรถึงจะต้องทำได้
หนึ่ง การลงประชามติจะต้องอิสระนะครับ ไม่อยู่ภายใต้บรรยากาศแห่งความกลัว
การข่มขู่การคุกคาม หรือแรงกดดันทุกรูปแบบ
ยิ่งถ้าใช้หน่วยงานของรัฐลงไปกระทำการ ชี้แนะ ให้ความรู้เรื่องรัฐธรรมนูญ
อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ตกอยู่ภายใต้ที่ไม่อิสระเพียงพอนี่อันที่หนึ่งหลักการ หลักการ
ต้องได้ข้อมูลทั่วถึงเพียงพอที่จะตัดสินใจว่า ทีนี้หลักการข้อมูลทั่วถึงเพียงพอเนี่ยมันต้องได้ข้อมูลสองด้านนะครับ
ด้านหนึ่ง ก็คือว่ากรรมการเช่นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเขาบอกรัฐธรรมนูญดีเลิศประเสริฐศรี
ฝ่ายหนึ่งก็ต้องบอกได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ มันจะนำพาไปสู่อย่างอื่นได้ ก็ต้องวิเคราะห์ให้คนเห็นได้สองด้าน
เพราะถ้าเห็นด้านใดด้านหนึ่งไปในทางใดทางหนึ่งข้อมูลก็ไม่รอบด้านเพียงพอ ข้อสังเกตผมมาตราสิบของรัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกว่า
ถ้าเป็นการกระทำของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ กรรมการเลขานุการหรือหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญขอ ให้ถือว่าไม่ใช่การจูงใจ ในการให้ประชาชนลงประชามติอย่างใดอย่างหนึ่ง จริงไหมล่ะ?
ท่านคิดว่ากรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะวิเคราะห์ในด้านลบของรัฐธรรมนูญนี้ไหม

ไปกำกับพฤติการเช่น อย่าไปก่อวุ่นวาย อย่าไปจูงใจ อย่าให้สินบน อย่าอะไรอย่างเงี้ยหมดเลย ไม่เกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาของรัฐธรรมนูญเลย
แต่ครั้งเนี้ย ไปคุมเรื่องเนื้อหาเลยเองต้องพูดอย่างท่านต้องพูดแบบนี้ไม่ใช่เองนะ ไม่หยาบคาย ไม่ก้าวร้าว ไม่ปลุกระดม
แท้จริงรัฐธรรมนูญมันต้องเปิดโอกาสให้สองฝ่ายนี่พูดไม่รับก็ต้องบอกว่าไม่รับ ไม่รับด้วยเหตุผลอะไร ชาวบ้านพูดหยาบคายได้บ้างนะครับ
หรือเราไม่ยอมพูดหยาบคายกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แต่ต้องไม่ได้เลยความหยาบคายรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เพราะมันศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นนะครับ นั่นคือปีห้าศูนย์ถามว่าปีมีห้าศูนย์ก็มาจากการรัฐประหารนะครับ
ตอนลงประชามติรัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็มาจากการรัฐประหารปีสี่เก้า เหมือนกัน แต่ทำไมครั้งนี้ถึงแตกต่างครั้งนี้ดูเหมือนว่านะครับ เราไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายที่เห็นต่างเนี่ยได้พูดได้แสดงความเห็นได้แสดงออกอย่าง